คุณผู้ชมคะเรื่องการขับรถบนท้องถนนเนี่ยประมาทไม่ได้จริงๆ
วินาทีเดียวก็ไม่ได้นะคะมันเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลาจริง
ล่าสุดค่ะที่จังหวัดลบบุรีนะคะเป็นถนนเส้นเลียบคลองชลประทาน
โอ้โหอุบัติเหตุนี้น่ากลัวมาก อ่า
กระบะพยายามจะแซงคันที่อยู่ข้างหน้า อืม

ขับแซงทีนี้ปรากฏว่าพอมันเป็นเลนสวนกันอะ
มันต้องแซงฝั่งที่เขาขับสวนมา ใช่
จังหวะแซงไปเจอรถเก๋งสวนมาพอดี อะแล้วหลบไงอะ
ไม่ได้หลบหลบไม่ทันชนค่ะ โอ้
ไม่พอกระบะคันที่ชนนี้เสียหลักแล้วพุ่งตกคลองชนรับประทานด้วย
สามชีวิตอยู่ในนั้นโอ้โหต้องขอบคุณพลเมืองดีนะคะ
เขารีบจอดรถแล้วกระโดดลงไปช่วยทันทีเลยค่ะ
หมดยัง

สังเกตรถกระบะไหมคะจมเร็วมากเห็นไหมคะเนี่ยตอนแรก

สักพักเหลือแค่หลังคาคือจมเร็วมากจริง
นี่น่าจะบรรทุกของมาหนักมากนะเนี่ย ค่ะ
และอย่างที่บอกสามชีวิตอยู่ในนั้นหญิงสองชายหนึ่ง

ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์คือพร้อมใจกันกระโดดลงไปแล้ว
ช่วยคนในรถออกมาค่ะ รอดหมดทั้งสามคนนะคะ ครับ
คือถ้าคนลงไปช่วยไม่ทันเนี่ยอันตรายเหมือนกัน
เพราะอย่างที่บอกรถจมลงไปเร็วมากนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบธันวาคมนะคะตรงถนนเส้นปากแพรก
เรียบคลองชลประธานค่ะ เราได้คุยกับคุณวีและพี่ชายที่เป็นเจ้าของคลิป
แล้วก็เป็นพลเมืองดีที่เข้าช่วยเหลือนี่ค่ะคลิปที่ว่าคือคลิปนี้คือคลิปกล้องหน้ารถของเขา
เขาขับรถตามกระบะคันนี้มาพอดี
ลองดูคลิปนะคะกระบะคันนี้พยายามจะแซงขวาเห็นไหมคะ

แล้วเสียหลักพุ่งตกคลองเลยคุณวีกับพี่ชายน่ารักมาก
พอเห็นเหตุการณ์ปุ๊บนะคะเขาจอดรถข้างทางทันทีเลย
แล้ววิ่งลงไปช่วยแบบกระโดดน้ำลงไปเลยค่ะ
คือถ้าจะไม่จอดก็ได้แต่นี่คือตัดสินใจเลยจอด
แล้วก็เนี่ยค่ะช่วยคนทั้งสามชีวิตออกมาจากรถกระบะคันนี้ได้จริง
พลเมืองดีอีกหลายคนด้วยนะที่ลงมาช่วยพร้อมกัน

อย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่าจริงเขาจะไม่จอดก็ได้
นักข่าวก็ถามว่าทำไมคุณวีกับพี่ชายถึงตัดสินใจจอดรถแล้วลงไปช่วย
เขาว่าไงรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอะ ครับ

ไอ้ภาพที่เกิดเหตุนี้มันคงติดตาเขาไปตลอด
แล้วเขาจะรู้สึกผิดจนถึงแบบวันสุดท้ายของชีวิตเขาแน่
เขาเลยตัดสินใจว่าจอดแล้วช่วยเลยดีกว่า

ยอดจริงครับหัวใจพี่ขอชื่นชมจริงนะฮะ
แล้วก็เรื่องของการขับรถตกน้ำแบบนี้นะ
ผมน่ากลัวเวลาอ่านข่าวแบบนี้
เคยคิดว่าถ้าเป็นเราประสบอุบัติเหตุตกลงไปในน้ำแบบนั้นน่ะนะฮะ
มันไม่ใช่ว่าจะมากดกระจกหรือหมุนกระจกกันอยู่ได้นะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะบีบและทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันตึงไปหมด

ยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวนี้มันมีวิธีนะครับ
การช่วยเหลือตัวเองจากรถตกน้ำไปเปิดดูให้มันผ่านตาไว้บ้าง
ใช่เขาบอกให้แงะช่องร่องกระจกอะค่ะ

แล้วก็หาอะไรติดรถเอาไว้เผื่อว่าทุบกระจกด้วย